อีกข่าวดีกว่านี่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะเขามาซุบซิบเมาส์มอยกันอยู่
บอกว่าพี่มดดำมีเด็กคนใหม่ชื่อว่าพอยต์นี่แหละ
คนนี้เคย พอยชนลวิทย์เออหน้าตาดีอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราสองคนเนี่ยจะไปกระแสถามก็ไปไม่ถึง
ฝากพี่แจ๊กกะรีนเข้าไปพี่ก็เลยไปเคลียร์มาให้เราตกลงแล้วเออเป็นยังไง
พอยชนลวิทย์กับพี่มดดำเป็นอะไรกันแน่นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในข่าวเมาส์มาเยอะเลยว่าทั้งคู่สนิทสนมกันเกินพี่น้อง
แล้วก็เมาส์ต่อด้วยสองคนเนี่ยมักจะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันบ่อยในทริปนะคะที่แบบมีไปแสวงบุญ
ที่ไปแสวงบุญแล้วไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันตรงไหนคนก็ตาดีแล้วเออจริงไม่จริงเอาไปถามชลวิทย์จ้า

ใช่ครับก็นานนานพอสมควรนะไม่ได้กระมุ้งกระมิ้งนะ

ก็เป็นแบบนั้นแกก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งแล้วแบบ
จริงถ้าเราเข้าใจแกเราก็จะไม่ได้คิดอะไรกับแกมาก
กลัวคนเข้าใจผิดไหมคะก็คนกับแซวบ่อยว่าเป็นเด็กของพี่มดดำ
เออจริงตอนแรกกลัวตอนที่เป็นข่าวแรกกลัวครับ

มนุษย์เนอะ เป็นเป็นผู้หญิง ใช่
เป็นผู้หญิงครับ ก็คุยไปเรื่อยๆนะคุยกับผู้หญิงด้วยความว่าเออเขาก็ยังโสดส่วนพี่มดดำเนี่ยกอดจริงไหมก็กอดจริงเพราะว่าพี่มดดำเวลาเจอใครนะพี่มดดำเป็นคนน่ารักเจอใครก็จะมาเอ็นดู
แต่ดิฉันไม่เคยเห็นเขากอดคุณหรือกอดดิฉันเลย

เอออันนี้ก็เคลียร์ชัดนะคะว่าชอบผู้หญิงจริงๆนะสำหรับ